สำหรับผู้เดินทางที่จำเป็นต้องรู้ด้วย

แต่ว่าถ้าเกิดใครวิ่งผ่านตรงเส้นทางตรงนี้

คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้ในเลนส์ไหมฮะ
ตรงเลนจะเป็นสีฟ้าหน่อยย้อนภาพกลับไปอีกนิดนึงครับ
เลนเป็นสีฟ้านะฮะ

เนี่ยทางขวามือสุดเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ก็เนี่ยวิ่งผ่านไปได้ก่อนแล้วค่อยไปจ่ายทีหลัง
ระบบขับผ่านไปก่อนแล้วมาจ่ายในภายหลัง

นี่เป็นระบบทางด่วนจ่ายอัตโนมัติภายใต้โมเดลวิ่งก่อนจ่ายทีหลัง
ลดปริมาณรถติดหน้าด่านเก็บเงิน
เป็นโครงการของกรมทางหลวง
เริ่มเปิดให้บริการ สี่ ด่านอย่างที่คุณอริยาบอก
เริ่มเปิดตั้งแต่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

เพราะว่าคนก็สับสนก็ไปเข้าช่องนี้
พอข่าวช่องนี้เอ๊ะยังไงต่อหรือว่าต้องย้ายช่องอะไร

แล้วก็ต้องมาเสียเงินเสียค่าปรับในภายหลัง

แต่ว่าในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงอนุโลมนะคุณสุดส

แล้วก็ต้องมาจ่ายค่าผ่านทางทีหลัง
แต่เขามีกำหนดระยะเวลานะคือภายในสองวัน

ค่าปรับมันจะมีเพิ่มเป็นสิบเท่าเลยคุณผู้ชม

อย่างที่ดิฉันบอกว่าต้องสมัครสมาชิก
แต่ว่าช่วงนี้พออนุโลมให้วิ่งผ่านก่อนนะ
แล้วคุณต้องมาจ่ายค่าผ่านทางตรงนี้ภายในสองวัน
คือถ้าเกิดว่าคุณจ่ายภายในสองวัน
ทางตรงนี้ไปขานึงเนี่ยมันเสียบาท
ถ้าคุณจ่ายภายใน สอง วันดูตามกราฟิกที่เราทำเลยค่ะ

คุณก็จะจ่ายแค่ สามสิบ บาทต่อหนึ่งครั้งในการใช้บริการ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณปล่อยเวลาไป
เลยไปเลยสองวันไป

แล้วค่าปรับเนี่ยเป็นสิบเท่า
คือแปลว่าค่าผ่านทางตรงนี้ สามสิบ บาทคุณยังต้องจ่าย
บวกค่าปรับอีกสิบเท่าของสามสิบก็คือสามร้อยบาท
รวมแล้วคุณจะต้องจ่ายสามร้อยสามสิบบาทต่อหนึ่งขา
บางคนบอกโคตระโหดเหมือนกันนะ
ค่าปรับเลยสองวันสิบเท่าแล้วนะ
แต่ทีนี้มันจะโหดกว่านั้นอีก
ใช่คือจะถามไงว่าถ้าเกิดคุณเรียกโคตรหน
แล้วมาดูสิถ้าเกิดว่าจ่ายเกินสิบสองวัน

ต้องเสียค่าผ่านทางสามสิบบาท
ค่าปรับ สิบ เท่าคือ สามร้อย บาท

เป็นค่าปรับพิเศษอีกสองร้อยบาท
รวมแล้วห้าร้อยสามสิบบาทค่ะ

ก็เขาก็จะเข้าใจว่าต้องจ่ายภายในสองวัน

แต่บางคนหลงเข้าไปแล้วเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลยว่าช่องนี้มันมีการเก็บเงิน
แล้วก็ปล่อยประจนกระทั่งเลยสองวัน

ตั้งแต่ที่เปิดกันจริงวันที่สิบห้าเนี่ย

เขาเข้าไปร้องเรียนในโซเชียลนะครับ

บางคนบอกว่าพ่อเราเผลอเข้าไปช่องตรงนี้

แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะเรียกเก็บเงินในภายหลัง

ใช่ค่ะทีนี้ประเด็นอย่างที่บอกไง
บางคนเขาบอกว่าเวลาผ่านไปด่านตรงนี้

จะไม่มีเจ้าหน้าที่จะไม่มีเจ้าหน้าที่นั่งเก็บเงินอยู่
แล้วก็มาเจอค่าปรับมหาโหดแบบนี้
คือเงินมันไหลไปให้กับหน่วยงานหมดแล้วไหม
ทำไมถึงขูดรีดกับประชาชนแบบนี้

คนในวงการบันเทิงเขาเจอปัญหานี้กันหลายคน
ดิฉันเห็นทั้งคุณหลุยสก๊อตก็โพสต์
คุณก๊อตจิรายุก็โพสต์แล้วนี่คุณอ๋อมสกาวใจ
ใช่คุณอ๋อมสกาวใจก็โพสต์นะครับ
คุณอ๋อมสกาวใจบอกว่าโอ้โห
โดนเหมือนกันโดนเหมือนกันครับ
เพราะทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับคุณอ๋อม

ที่บ้านเธอโดนไปสามคัน
รวมแล้วจ่ายบวกค่าปรับไป สองพัน กว่าบาท

พร้อมกับบอกว่าค่าปรับเนี่ยเหมือนขูดรีดประชาชนนะครับ

เธอโพสต์ไว้แรงแบบนี้เลย

คือ เขาบางทีเขาเห็นปุ๊บแล้วเขา
ไม่ทันและในการเปลี่ยนช่องทาง

ช่องโฟอะ ค่ะ ไม่โฟเลย

ช่วยให้ทุกคนเขาเข้าใจด้วยว่า
คุณ มี มีแบบนี้มีการบริการแบบนี้เกิดขึ้นแล้วนะให้ประชาชนเขารับรู้หน่อยนะคะแล้วก็ค่าปรับเนี่ยทำไมต้องปรับแบบสิบเท่าอะคะคือทำไมขูดรีดขูดเนื้อประชาชนขนาดนั้นน่ะคือมันไม่ได้เป็นความผิดร้ายแรงอะไรที่ที่มันต้องปรับขนาดนี้ เนี่ย
คุณอ๋อมบอกว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่คือคนเขายังสับสนอยู่

นะครับทีนี้ทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปยังดรธนศักดิ์วงธนากิจเจริญ
ผู้อำนวยการกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองนะครับ
เพื่อสอบถามถึงวิธีการในการที่จะแก้ปัญหาตรงนี้
คนโดนค่าปรับนะฮะก็เปิดเผยออกมาแบบนี้
บอกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
นายศักดิ์สยามชิดชอบ
จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้

จากนั้นต้องมีการคืนเงินให้กับผู้ที่เสียค่าปรับไปก่อนหน้านี้ด้วย
โอ้โหและกว่าจะได้คืนกันนะผมว่าอีกนาน
กว่าที่หน่วยงานเขาจะโอนเงินคืน

แต่ทีนี้ผู้ที่จะได้เงินคืน
ต้องยื่นเรื่องขอเงินคืนค่าปรับ
ต้องมีเอกสารยืนยันตัวตนรายละเอียดการชำระเงิน

คนจ่ายไปแล้วบอกยังไงดีนะมันจะยุ่งยากอีกหรือเปล่านะฮะ
แต่อย่างไรก็ตามถ้าท่านจะรักษาสิทธิ์ของท่าน
เพราะว่าตอนนี้เขาอนุโลมไปจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคม
เก็บค่าปรับท่านต้องส่งข้อมูลเหล่านี้
มีข่าวดีให้กับทางผู้ใช้ทางทุกท่าน
เพราะว่าทางท่านรัฐมนตรีนะครับศาสนาที่ชอบเนี่ยก็ มอบนโยบายนะครับ
ให้ทางกรมทางหลวงเนี่ยมาหาแนวทางตามระเบียบในการแก้ไขปัญหาเรื่องของค่าปรับนะครับ
แต่ตอนนี้ก็มีแนวทางชัดเจนนะครับว่าทางกรมทางหลวงเนี่ย
ก็จะดำเนินการนะครับ เอ่อ ยกเว้นเรื่องของค่าปรับนะครับ แล้วก็คืนค่าปรับนะครับ
ในกรณีที่ผู้ใช้ไม่ได้มีเจตนาในการหลีกเลี่ยงค่าชำระค่าผ่านทางนะครับ
จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ อันนี้ก็นโยบาย
แล้วก็มีแนวทางจากท่านรัฐมนตรีชัดเจนครับผม เออนะครับ
จะต้องเข้าสู่ระบบการชำระเงินและจ่ายค่าปรับตามรูปแบบเดิมนะครับ
ตามหลักการคิดของทางหลวงเขานะฮะ
เขาบอกว่าจะทำให้รถที่มาถึงด่านไม่ต้องหยุดหรือชะลอรถ
ก็ใช้ความเร็วผ่านช่องตรงนี้ได้เลย
แล้วก็จะช่วยระบายรถได้ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย คันต่อชั่วโมงนะ

หรือว่าจะเป็นระบบการจ่ายเงินแบบเงิน
แบบอะไรนะต้องจ่ายกับ พนักงานเนี่ย นะฮะ เขาบอกรองรับกับ จ่ายเงินสด อ่า
การใช้งานรถยนต์ได้ทุกประเภทที่ได้รับอนุญาต
หรือว่าสมัครเข้าเป็นสมาชิกตรงนี้นะครับ
แต่ทีนี้การประชาสัมพันธ์การสื่อสาร

เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคุณผู้ชม

ใช่ค่ะ แล้วก็กดเข้าไปที่หมายเลขหนึ่งนะครับ
หรือว่าบางคนบอกว่าอยากจะเข้าเว็บไซต์ได้ไหม
เว็บไซต์ก็เข้าได้นะคุณลองเข้าไปดูนะฮะ

แต่เนี่ยที่นักข่าวของเราโทรไปคุยกับผู้อำนวยการ

ท่านก็บอกว่าระหว่างนี้ก็ขอความร่วมมือสื่อหน่อยได้ไหม
ช่วยกันประชาสัมพันธ์เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียง

แล้วคนที่ใช้ทางตรงนี้ก็ถามว่า

มันยังมีช่องทางอยู่แต่คุณผู้ชม
ตอนก่อนจะเข้าต้องสังเกตให้ดีด้วยนะคะ
อย่าหลงช่องนะหลงช่องเมื่อไหร่คุณโดนปรับอีกนะฮะ